ท่านผู้ชมครับเรื่องของโผล่รายชื่อคอรมอลในขณะนี้ก็ค่อนข้างแน่นอนในหลายตำแหน่งนั่นแหละ
โดยเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งจะเป็นพลเรือนนะฮะ ค่ะ
ไม่ใช่อดีตนายทหาร ที่มารับตำแหน่งตรงนี้นะครับ
ชื่อคือคุณสุธินคลังแสง รองหัวหน้าพักเพื่อไทย มี
บางคนแซวเหมือนกันนะว่าเอ๊ะหรือเพราะเขานามสกุลคลังแสง
คุณสุทินเคยพูดเอง ตอนที่มีข่าวตอนนั้นยังคิดว่า
เป็นแบบ ไม่น่าจะเป็นจริง ยังบอกอ๋อสงสัยผมนามสกุลคลังแสง ล้อเล่นอะ เออ เออ
ตกลงเป็นจริงนะฮะ ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับ จริงค่ะ
ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เพราะว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า
การเอาพลเรือนไปคุมทหารเนี่ยมันเหมาะหรือเปล่า
มันจะเป็นการด้อยฆ่ากองทัพเขาหรือเปล่านะฮะ
คุณเศรษฐาบอกว่าเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีต่างเนี่ย
แน่นอนว่าพักเพื่อไทยก็ต้องให้เกียรติพักร่วม
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพื่อไทยหรือว่าส่วนของพรรคร่วมก็ตาม
เรื่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่จะมีคนในกองทัพไม่พอใจที่เอาพลเรือนมาคุมทหารเนี่ย

คุณเศรษฐายืนยันว่าไม่ใช่การด้อยฆ่าทหารนะครับ
คุณสุธินเป็นสอสอที่มีความอาวุโส
เป็นสอสอมาหลายสมัยเป็นคนให้เกียรติคน
เชื่อว่าจะประสานงานกับกองทัพได้เป็นอย่างดี
ท่านสุทินเองก็เป็นคนที่เป็นผู้มีอาวุโสนะครับ

เท่าที่ผมรู้จักท่านท่านเป็นคนให้เกียรติคนนะครับ
แล้วตรงนี้ยังไงผมเชื่อว่าการประสานงานกับกองทัพก็
ก็หวังว่าจะเป็นไปได้ด้วยดี
ในตัวผมเองผมก็จะไปช่วยดูตรงนี้ด้วยนะครับ
ก็ต้องให้แน่ใจว่าว่าทางทุกสถาบันได้รับการดูแล
ได้รับการ เอาใจใส่ได้รับการพูดคุยอย่างเหมาะสม

ก็ท่านคงคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่
ให้สัมภาษณ์กันอยู่หลายวันนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเองนะครับ
ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับ
ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งมีชื่อของคุณชาดาไทเศษนะฮะ

หลายคนก็บอกเอ๊ะคุณสมบัติได้หรือเปล่า
หรือคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะก็จะไปร้องเรียนเรื่อง
คุณสมบัติของคุณชาดานี่นะฮะ คุณอมรรัตน์โชคประมิตรกุล
ซึ่งเป็นแก่นำพักก้าวไกล ก็ถึงขั้นโพสต์ขอความเห็นจากชาวโซเชียลนะครับ
บอกใครเห็นสมควรให้มีการตรวจฉี่ว่าที่รัฐมนตรีบางคนก่อนรับตำแหน่งบ้าง
วันนี้นักข่าวก็เลยไปถามคุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ

คุมอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่หนูแต่คืออะไรอย่างคุณเจี๊ยบอมรัตน์ใช้คำแรงมาก เลยอย่างเงี้ย ตัวฉี่ มือมือนิดนึงได้พี่หนู คุณอนุทินก็ เนี่ยตอนแรกไม่ได้ตอบนะครับแต่ว่าตอนหลังก็มาให้สัมภาษณ์นะครับยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐานแล้วก็หลักฐานต่างๆนะฮะ
แล้วก็ไม่เคยเห็นคุณชาดาทำผิดกฎหมายหรือทำสิ่งที่ไม่เหมาะสม หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของพรรคที่มีน้องชายคุณเนวินที่เป็นตำรวจ
ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา คุณอนุทินก็เคยให้สัมภาษณ์นะ บอกผมก็เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขปัจจุบันก็รักษาการอยู่ผมก็ไม่เคยเป็นหมอ ค่ะ
แล้วจะบอกเป็นตำรวจไปคุมกระทรวงศึกษาไม่ได้อันนี้มันไม่เกี่ยวกันคุณอนุทินบอกนะฮะ ค่ะ
คุณชาดาไทเศษนะครับสสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยนะครับ ว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะ
วันนี้ก็ได้ออกมาตอบโต้ถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้นะครับบอกเป็นเรื่องไร้สาระนะฮะ
แล้วก็พร้อมที่จะให้ตรวจหมดนะจะตรวจอะไรก็ได้ตรวจคุณสมบัติตรวจเลือดตรวจฉี่ตรวจได้หมด
และไม่ขอตอบโต้ด้วยไม่ชอบคนที่ชอบชกใต้เข็มขัด
คุณชาดาไทเศษนะครับสสอุทัยธานีพักภูมิใจไทยเจ้าของฉายาเจ้าพ่อแห่งลุ่มน้ำสแก่กรัง
เขาเคยเป็นพ่อค้าเนื้อนะฮะ เป็นพ่อค้า เนื้อรายใหญ่ ที่สุดในจังหวัดอุทัยธานี เพื่อให้ทราบถึงเหตุผลพิจารณาการตัดสิน ใจของสมาชิกพรรคภูมิใจไทย
ส่งออกต่างประเทศด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณชาดาเนี่ย คุณพ่อของคุณชาดาเคยถูกยิงเสียชีวิตตั้งแต่คุณชาดาอายุเจ็ดขวบ
คุณแม่ก็ถูกยิงเสียชีวิตพร้อมกับพี่ชาย แล้วปีสี่หกนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสมเกียจจันฮิรันสุดท้ายสารพิพากษายกฟ้องเมื่อปีสี่แปดนะครับ
ปีห้าห้าเคยถูกลอบยิงที่โคราชแต่กระสุนเนี่ยคือไม่โดนคุณชาดานะฮะ
แต่ไปโดนลูกชายก็คือคุณฟารุธไทยเศษตอนนั้นอายุยี่สิบเจ็ดปี เสียชีวิตนะฮะ
คือจากการสืบสวนสอบสวนก็ทำให้พบว่าเป็นเรื่องของ บนถนน มีการเปิดไฟสูงรถยนต์ใส่กัน
ปีหกศูนย์ตำรวจกองปราบเคยเข้าค้นบ้านพักคุณชาดาแต่คุณชาดาไม่ได้อยู่ที่บ้านนะฮะ
ผลการตรวจค้นในหลายจุดเนี่ยก็ตรวจยึดอาวุธปืนได้เป็นจำนวนมาก
ปีเดียวกันเคยถูกกองปราบตรวจค้นรถแปดคันเป็นขบวนรถเจอปืนหกกระบอกเครื่องกระสุนปืนแล้วก็ยาอีหนึ่งเม็ด
ขณะที่กำลังเดินทางไปร่วมงานศพอดีตลูกน้อง ซึ่งคนขับรถคุณชาดาบอกว่ายาอีเนี่ย เป็นของคนขับรถไม่เกี่ยวข้องกับคุณชาดา
ขณะเดียวกันพรรคพลังประชารัฐเองนะฮะก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ที่จะมีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ค่ะ
เคยถูกฝ่ายค้านซักฟอกในสภาเมื่อปีหกสามนะฮะสภาชุดที่แล้ว
กรณีสารออสเตรเลียเคยตัดสินว่าร้อยเอกธรรมนัฐ
มีความผิดฐานนำเข้าและค้ายาเสพติดเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นฝ่ายค้านก็หยิบกรณีนี้ขึ้นมาอภิปรายไม่ไว้วางใจ
คุณธรรมนัฐก็ลุกขึ้นตอบโต้ตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีช่วยอยู่
บอกไอ้ถุงที่เจอที่เมืองนอกเนี่ยมันไม่ใช่ยาเสพติดไม่ใช่เฮโรอีน
แต่มันคือ แป้ง มันคือแป้งก็กลายเป็นวาทะเด็ด มันคือแป้ง
ที่ทุกวันนี้คนก็ยังพูดถึงกันอยู่
ก็ตอบคำถามในสภาในการซักฟอกเป็นวาทะแห่งปีในตอนหลังนะฮะเมื่อปีหกสามนะครับ
แล้วก็เรื่องของหน้าตาของคอรมอเศรษฐาหนึ่งเนี่ย